กลุ่มจิตอาสาเป็นข้าราชการบำนาน

อ่า ไหนลองสิ วอร์มวอร์ม

เขาไปตั้งวงเลยนะทั้งเล่นดนตรีทั้งร้องเพลงทั้งร้องทั้งรำนะครับ
ใช้วิธีการแบบนี้มา เจ็ด ปีแล้วเพื่อจะขอรับบริจาคเงิน
และเงินที่ได้นำไปใช้ประโยชน์

แต่ว่าตอนนี้ไปฟังเสียงเพราะของพวกเขากันก่อนครับ
เชิญน้องควักออกดูได้เลย
หมายถึงว่าขอดูเงินในกระเป๋าใช่ไหม

นี่เพลงเพราะเพลงเก่าหน่อยนะครับ
เป็นเพลงของผู้สูงอายุและกลุ่มนักร้องผู้สูงอายุเจ็ดท่านนี้
เปิดคาราโอเกะกันเลยร้องเพลงสดตั้งกล่อง
เพื่อรับบริจาคเงิน เจ็ดท่านครับ เจ็ดท่านเลยนะ

เพื่อนำเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับ
โดยจุดตั้งจุดรับบริจาคอยู่หน้าตึกฉัดแก้วโรงพยาบาลประยอง
ทำมาแล้วหลายปีอย่างที่บอกคุณผู้ชมคือเจ็ดปี
จนเครื่องคอมพิวเตอร์พังมาแล้ว สาม ชุดนะครับ
ส่วนลีลาของข้าราชการท่านเมื่อกี้ก็โอ้โหสวยงามจริงนะครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีได้ยอดเงินบริจาคกว่า ห้า ล้านบาทแล้วนะคุณ

นำเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วสามรุ่น นะครับ
โดยคุณลุงสมานชมพูนุษย์อายุ เจ็ดสิบหก ปี
ข้าราชการบำนานดูแลผู้ สูงอายุกรมประชาสงเคราะห์ ค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเมื่อเกษียณอายุออกมาก็ว่าง
เลยไปคุยกับอาจารย์ที่เกษียณอายุด้วยกัน
โดยมีคุณป้าอุดมศรีกุมแก้วนะครับอดีตอาจารย์ระดับเจ็ดวิ
ทยาลัยเทคนิคระยองนะครับคุณป้านิชาศรีนวลผ่องอดีตอาจารย์ระดับ เจ็ด โรงเรียนบ้านหนองจอกนะครับคุณป้าธินกร ขอไปครับลุงธินกรตอวิเชียนอดีตอาจารย์สอนโรงเรียนเซนโยเซฟนะครับแล้วก็คุณป้าอริสราอนันตภูมิอาชีพทำสวน
รวมถึงคุณป้าวันนาสุขเจริญแม่บ้าน
ทำธุรกิจส่วนตัวนี่ครบเจ็ดทีม
ครบเจ็ดคนมาตั้งวงมาตั้งวงกันดีกว่านะครับ

ทุกท่านพร้อมใจมีหัวใจอยากจะทำงานเพื่อเป็นจิตอาสา
จึงได้ลงมติว่ามาไปร้องเพลงกันไหมเธอ

ตอนแรกไปร้องก็ไม่มีใครสนใจ
ต้องเอาเครื่องไปเองแล้วก็เก็บกลับเองนะฮะ

แต่ว่าตอนหลังคนเริ่มเข้าใจวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้น
ก็เริ่มเข้ามาบริจาคคนละเล็กคนละน้อย
แล้วก็วงดนตรีของผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะครับ
ท่านก็สร้างความบันเทิงให้กับคนที่เข้าไปรับการรักษาพยาบาลด้วย
คนไข้ก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นนะครับ

ทั้งหมดจะร้องตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็น
ไม่มีการหยุดพักนะทุกวันจันทร์ทุกวันพุธพฤหัสบดีและวันศุกร์
ส่วนเวลาเที่ยงก็จะมีพยาบาลมีแพทย์เจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาล

และทุกคนก็ได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันนี้คุณ

เงินทั้งหมดนั้นนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์ล่าสุดนะครับ
ก็ได้สามารถที่จะซื้อเครื่องมือหายใจเครื่องช่วยหายใจได้อีกจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วนะ นะครับ โอ้โฮ ค่ะ
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายกลุ่มนี้ท่านบอกว่า
จะร้องเพลงจนกว่าจะร้องไม่ไหว
เพื่อเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อไป
ก็ทำให้กลุ่มคนที่ร้องเองรู้สึกสบายใจด้วยนะ
เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีไปด้วยเวลา
คนไข้แล้วก็คนที่เป็นญาติคนไข้เขาก็สบายใจ
เวลามารอจะได้ไม่รู้สึกว่านั่งรอหน้าเบื่อ
ดนตรีบำบัด นะครับได้ประโยชน์หลายอย่าง ใช่
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีนะคะสำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
อาจจะเป็นไอเดียเอาไปทำได้ในโรงพยาบาลอื่นนะคะ